คุณผู้ชมคะพาไปดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านแถวโชคชัยสี่ในกรุงเทพ
มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆ่าตายอยู่ในบ้านนะคะถูกมีดแทงคอจนเสียชีวิต
แต่ทีนี้เขาก็เลยสงสัยสามีของผู้เสียชีวิตค่ะ
เพราะว่าหลังเกิดเหตุสามีของผู้เสียชีวิตหายตัวไปเลยหายตัวไปเลยค่ะ
แล้วก็ก่อนเกิดเรื่องเหมือนเขาทะเลาะกันด้วยมีเรื่องของความหึงหวงด้วยนะคะ
ตำรวจไปตรวจสอบค่ะทาวน์เฮาส์สี่ชั้นแถวแถวโชคชัยสี่ในกรุงเทพ
เปิดเป็นโรงกลึงด้วยนะคะชั้นสามที่เป็นห้องนอนพบศพ
นางสาวน้ำเพชรอายุยี่สิบเก้านอนคว่ำหน้าใส่ชุดนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียง
คอถูกแทงค่ะคือแทงคอทะลุไปด้านหลังเลยอะค่ะ

เจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยบอกว่าผู้เสียชีวิตเป็นลูกสะพ้ายเจ้าของตึกนี้
เขาเปิดกิจการเป็นโรงกลึงอยู่กับสามีค่ะ
ก่อนเกิดเหตุแม่สามีขึ้นไปดูที่ห้องนอนพบว่าลูกสะพ้ายเสียชีวิต
ส่วนลูกชายก็หายตัวไปจากบ้านไม่รู้ว่าหายไปไหน
ก็ขึ้นไปถึงปุ๊บว่ามีหมอนเนี่ยเปียกน้ำชุบน้ำเปียกแล้วมีรอยเลือดกระเซ็นตามพื้น
เป็นชุดนอนเป็นชุดนอนแต่ตัวเหลืองแล้ว ประมาณนั้น
คือยังไม่เห็นร่องรอยของการถูกทำร้ายตามร่างกายว่า ยังยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นครับพอเราเปิดตัวปุ๊บเราใส่ถุงมือ

ปิดเบื้องต้นรอพอถอแล้วรอทุกอย่างมา
เบื้องต้นมีการทะเลาะเบาะแว้งกันระหองระแหงเรื่องชู้สาว
เบื้องต้นนะเบื้องต้นนะคือมีการหึงห่วงกัน
อันนี้จากเบื้องต้นจากคำบอกการคนคนที่บ้าน
นี่ก็เบื้องต้นนะคะคาดว่าเป็นประเด็นเรื่องของความหึงหวง
แม่เล่าให้ฟังว่าลูกชายกับลูกสะพ้ายทะเลาะกันเรื่องหึงห่วงจริง
ก็ตัวฝ่ายชายมีการขโมยสร้อยทองของผู้หญิงไปขาย

พอฝ่ายหญิงจับได้ก็ทะเลาะกันก็กลับชัยนาทอยู่หลายวันนะคะ

แล้วเนี่ยฝ่ายชายก็เลยลงมือก่อเหตุแบบนี้
ก็เลยเบื้องต้นสงสัยตัวสามีของผู้เสียชีวิตเนี่ยแหละค่ะ
เป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกเลยนะคะในน็อตอายุยี่สิบแปดปี
ก็ตัวผู้เสียชีวิตเขายังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย

ถูกจับกดน้ำด้วยอะไรด้วย
แล้วสุดท้ายคือแทงเขาที่คอแล้วมันแทงทะลุด้านหน้าทะลุด้านหลังอะค่ะ
ก็ต้องตามตัวฝ่ายสามีของผู้เสียชีวิตมาสอบปากคำนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่เจอตัวค่ะหลังเกิดเรื่องก็หายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ